มาดูเหตุนี้ฮะเกือบตายเพราะพักผ่อนน้อยและขับรถตู้จะไปรับพนักงาน
ทีนี้ตัวเองวูบหลับครับทำให้เกิดอุบัติเหตุ
แล้วมีภาพจากกล้องหน้ารถตู้คันนี้ให้เห็นตอนช่วงของการเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ดูนะครับตอนแรกก็ขับเหมือนอยู่ในเลนกลางดีๆแต่มันก็เบี้ยวไปเบี้ยวมาทั้งสังเกตดีๆ
แต่ตอนนี้แหละฮะคุณดูสิโอ้โหขับเข้าไปคร่อมเส้นทึบ
แล้วก็ตรงกลางที่มีเสาไฟแล้วก็ชนเต็มเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นบนถนนข้าวหลามบางแสน
ขาเข้าหาดบางแสนอำเภอเมืองชนบุรีนะครับ
เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานี่เอง
ตำรวจสพแสนศุกร์พร้อมด้วยกู้ภัยมูลที่ธรรมรสมีมณีรัฐ
รับแจ้งเหตุก็รีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วครับ
รถตู้โตโยต้าสีขาวทะเบียนฮนกฮูกพศเก้า
กรุงเทพมนครนี่สภาพเป็นอย่างนี้แล้วคุณ
ตอนแรกก็แล่นมาอยู่ดีพอชนเสาไฟก็กลายเป็นแบบนี้เลย
ตะแคงเลยนะฮะฝั่งซ้ายเนี่ยพังยับแล้วครับ
พลิกตะแคงอยู่ขวางถนนฮะเคราะห์ดีที่คนขับรถตู้ไม่เป็นอะไร
คนขับรถตู้ก็คือนายเสรีชัยทองเย็นอายุ สามสิบสอง ปี
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าก็ขับรถมาจากหนองชากที่อำเภอบ้านบึง
เพื่อจะทำหน้าที่ในการไปรับพนักงานที่บางแสน
ยังไม่ทันรับพนักงานนะยังโชคดีนะคุณนะ
คิดดูถ้าไปรับพนักงานแล้วแล้วตัวเองเนี่ยขับแบบฝืนตัวเองแล้วก็วูบเนี่ย
นอกจากตัวเองอาจจะเจ็บแล้วพนักงานในรถเนี่ยไม่แน่เนี่ย
อาจจะเจ็บและตายได้นะฮะ ชีวิตต้องรับผิดชอบ
ใช่นะครับแต่อันนี้ขาไปเพื่อจะไปรับ
พอมาถึงที่เกิดเหตุนะฮะขณะที่ขับรถอยู่เขาบอกเขารู้เลยว่าวูบหลับใน
ทำให้รถเสียหลักไปชนกับเสาไฟ
โชคดีที่ตัวเขาเองก็บอกว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเยอะ
แต่ก็ฝากเตือนแล้วฮะฝากเตือนเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ
ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอนอนพักให้เยอะเพราะหากเกิดเหตุการณ์
ขึ้นมาแบบนี้มันไม่คุ้มและอีกอย่างเนี่ย
เราก็เป็นคนที่ต้องรับผิดชอบชีวิตของผู้โดยสาร
ของพนักงานที่เราจะไปรับด้วยนะฮะแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดความสูญเสียได้
ด้านตำรวจจะได้สอบสวนคนขับเพิ่มเติม
เพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็ทรัพย์สินราชการเสียหายอะไรแบบนี้
แต่ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะถ้าคุณนอนน้อย
ก็ไม่ควรจะขับนะฮะพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับ

บางทีเราฝืนเราไม่รู้ว่าเราจะวูบเมื่อไหร่

แต่แป๊บนึงวูบแค่เพียงวินาทีเดียวก็เป็นอุบัติเหตุได้

ใช่ค่ะ บนทางด่วนบุรพาวิถี นะครับ
ครับคุณวูบเองหรือคันอื่นวูบ

ต้องระวังนะฮะเพราะคุณอ่านข่าวเช้าด้วยนะ